ข่าวแรกวันนี้ขอเริ่มกันที่ความน่ารักของบ้านฝาแฝดบ้านนี้กันก่อนดีกว่านะคะ
น้องสายฟ้าแล้วก็น้องพายุนั่นเองค่ะลูกแม่ชมคุณผู้ชมค่ะ
หลังมาเนี่ยเห็นน้องออกโซเชียลกันบ่อยติดตามแฟชั่นน้องกันบ้างดีกว่านะฮะ
ล่าสุดนี้นะคะนำเทรนด์แฟชั่นแล้วนะคะ
เป็นแฟชั่นที่ว่าเนี่ยไม่ใช่เสื้อผ้านะแต่เป็นเรื่องทรงผม
ผมหน้าม้าเต๋อแบบนี้แหม่มันฮิตกันซะเหลือเกินนะคะ
เห็นทรงผมแล้วแฟนคลับก็แห่ชมกันนะว่าเอ๊ะจะทรงไหนก็น่ารักจะเต๋อแค่ไหนจะเหินแค่ไหนก็น่ารักนะคะ
แต่เห็นทรงผมแล้วพี่แจ๊คก็อดแซวไม่ได้ค่ะบอกว่าแม่ชมเนี่ยให้ช่างตัดมา
ไม่ได้เหินธรรมดานะหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมตัดผมให้ลูกสั้นจังเลยนะ
เขินขนาดนี้เป็นเพราะว่าผมน้องเนี่ยมันยาวเร็วนั่นเองนะคะ
เดี๋ยวมันทิ่มหน้าทิ่มตาเด็กจะรำคาญกันคุณผู้ชมค่ะ
พูดถึงลูกชายฝาแฝดกันไปแล้วไม่พูดถึงลูกสาวในท้องเขาก็ไม่ได้
ตอนนี้แม่ชมตั้งท้องเข้าสู่เดือนที่สี่แล้ว
หุ่นแซ่บแบบนี้เขาท้องอยู่นะคะ
หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอลุ้นลูกสาวแม่ชมกันตั้งแต่แม่เนี่ยออกมาประกาศตั้งท้องกันเลย
นอกจากจะลุ้นความน่ารักน่าชังของลูกสาวแล้วคุณผู้ชมหลายคนลุ้นอีก
ชื่อตกลงเอายังไงถ้าพี่ชายสายฟ้าพายุ

ซึ่งแม่ชมแอบบอกใบ้เล็กว่าเป็นชื่อที่หลายคนคาดไม่ถึงหรอกค่ะ

ชื่อนี้คือพ่อเป็นคนคิด

คิดไว้นานตั้งแต่ยังไม่ได้ท้องตั้งแต่เพิ่งคลอดสายฟ้าพายุเลย
แล้วก็ก็มาขายแล้วก็โอเคซื้อชอบ

ภาษาอังกฤษไม่บอก นี่อุตส่าห์แอบถามเลยนะ เปิดเผย

ได้ยินแม่ชมแอบบอกใบ้ชื่อลูกสาวแบบนี้อดทายชื่อลูกสาวกันไม่ได้คุณผู้ชมค่ะ
หลายคนบอกว่าจะเป็นน้องสายรุ้งหรือเปล่าสายน้ำน้องสกายน้องสตาร์แหมเอาคว้ากันมาหมดท้องฟ้าแล้วคุณผู้ชมนะ
หรือจะเป็นชื่อเกี่ยวกับอาชีพของคุณพ่อเขาไหมธุรกิจเขาอะ หลอดไฟอะไรอย่างเงี้ย ชื่ออะไรเดี๋ยวแสงสว่าง ดิฉันก็ไม่ อาหลอดไฟ แสงไฟ เออ
รู้นะเอาไว้ก่อนนะก็ไปเดากันต่อแล้วกันนะคุณผู้ชมนะแต่ที่แน่ล่ะชื่ออะไรก็ได้เพราะว่าลูกก็คือของขวัญที่
ค่าที่สุดใน ชีวิตอยู่แล้ว นะคะ เออน่า รักนะคะแฟนๆเราก็รอลุ้นกันนะคุณผู้ชมค่ะอะ จากลูกสาวแม่ชมมาที่น้องสาวแม่ชมกันบ้างดีกว่านะคะ น้องสาวในที่นี้หมายถึงเขา ค่ะ